พอดีผมว่าหลายคนสนใจเรื่องนี้มากนะครับ
แต่ก็สงสัยว่าทำไมยังไม่ชัดเจน
ในเรื่องของที่มาของเงินและระบบที่ใช้
แน่นอน มั่นใจ ครับ นะครับมั่นใจครับ นายกแน่นอนนะครับ
เรื่องงบประมาณก็นี่เป็นรัฐบาลผสม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เราต้องพูดคุยกับ ทุกๆพรรคการเมือง
ถึงแม้เป็นพวกเดียวกันแล้วเป็นรัฐบาลเดียวกันแล้ว
ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยต้องมีการแบ่งสรรงบประมาณให้ดี
นะครับเรามีเรามีวิธีการที่เราจะหาสตางค์ได้อย่างแน่นอนครับ ห้าแสนหกหมื่น ล้าน

ความชัดเจนตรงนี้จะได้ได้ยินหรือได้เห็นเรื่องนี้เมื่อไหร่
เมื่อวันซืนผมพูดไปที่เวทีคุณเคนก็สองอาทิตย์

นับถอยหลังนับจำได้ครับที่ พูดครับ
ครับ มานะครับ ไม่ทราบท่านกลับไปปฏิบัติหน้าที่อย่างท่านกันมา
ท่านก็ทราบว่าอีกอีกสิบวันต้องชัดเจน

ก็เป็นบทเรียนว่าถ้าเกิดพูดอะไรแล้วไม่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะถูกว่า

ถือเป็นการสั่งการครับขอบคุณครับ

อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องรถไฟฟ้า
ราคารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
จำได้ว่าเคยคุยเศรษฐาครั้งหนึ่งก่อนเลือกตั้งก็คือบอกว่าสามเดือนเสร็จ

เวลามันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับ
อันนี้ยังไม่รับการดูทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าสามเดือนอาจจะยากนะครับ
แต่ว่าเริ่มปฏิบัติการเริ่มทันที
เมื่อคืนก็ยังคุยกับข้อบทกฎหมายของนักกฎหมายอยู่
เพราะว่าปัญหามัน สะสมมานาน
ว่าเป็นเรื่องของการค่า ค่าใช้จ่ายที่ให้กับภาคเอกชน
ห้าหมื่นหรือจากนี้เป็นหกหมื่นรายแล้วก็ตามที

เรื่องของการเชื่อมต่อระบบทั้งหลาย
เรื่องการใช้ตั๋วใบเดียว

แต่ว่ายืนยันครับว่าได้เริ่มทำงานแล้วทันทีครับ

นั่งในห้องทำงานของคณะทำงาน

เขาบอกคือคุณเศรษฐาตอนสมัย

จะไม่มีห้องทำงาน คือมีห้องทำงานแต่ไม่ยอมใช้

ไปทำเนียบคราวนี้คิดว่าจะใช้เอาใช้วิธีการนี้
มาใช้ในการทำงานไหมครับ

ใช้เป็นห้องทางผ่านเวลาไปเข้าห้องน้ำอย่างเดียว
นะครับแล้วก็ไม่เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้นั่งที่ทำเนียบเลย

กับการที่จะ รับฟังปัญหา

ถ้าเกิดเป็นโต๊ะเป็นห้องเป็นกระจกเป็นประตูกั้นเนี่ย

นะครับแล้วก็มีคณะทำงานนะครับ ก็กำลังคิดว่า
น่าจะไปใช้บ้านพิศนุโลก

เป็นให้ที่คณะคณะที่ปรึกษาไปทำงานกัน

มีห้องทำงานหรือเปล่า ถ้าเริ่มต้นคำนี้ก็คือว่า
ไม่คงไม่ได้เป็นที่ปรึกษาผมอะนะครับห้องทำงานอะไรพวกนี้ไม่เอาอะ
เราก็มานั่งกันคุยกันดีกว่าผมว่า มันเป็นการที่

ลดขั้นตอนทุกอย่างครับลดขั้นตอนเป็นเป็นเป็นวัฒนธรรมที่ผมอยากให้เกิดขึ้นนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งผมว่าเป็นเรื่องของที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้คือเรื่องภัยแล้งครับ
เรามีเรามีวิธีการแก้ปัญหาหรือเตรียมตัว ลดความรุนแรงของเรื่องนี้ยังไงบ้างนะ
พืชที่เราอาจจะมาปลูกแทนพืชที่กินน้ำเยอะ
อย่างเช่นข้าวเนี่ย ก็ลำบากใจอยู่นะครับ
เพราะว่าไม่รู้เกษตรกรจะยอมที่จะทำผู้ปลูกพืชทดแทนอื่นหรือเปล่า
ตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ปลูกแล้วจะเราเราจะปลูกข้าวข้าวต่อไปเนี่ย

เท่าที่ไปที่มาที่ภาคอีสานน้ำน้อยไปประมาณครึ่งหนึ่งของปีที่แล้ว
ภาคเหนือยังดีกว่านะครับแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
หน้าฝนมาช้าไปเดือนหนึ่งก็หวังว่าจะจบช้าไปอีกเดือนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณก็ยังมีความหวังอยู่ปริมาณน้ำก็จะดีขึ้น
การบริหารจัดการน้ำ มีอยู่ มีเรื่องของการบริโภค ซึ่งอันนี้ไม่ขาดแคลนแน่นอนนะครับ
เรื่องของภาคอุตสาหกรรมนี้ ไม่ขาดแคลน นะครับ
แต่ก็เป็นปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาใหญ่มากๆที่จะเกิดขึ้นในอีก สี่ ปีหรือ ห้า ปีข้างหน้า
เพราะว่าจะมีโรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเยอะนะครับ
แล้วก็จะมีภาคส่วนอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาเยอะ
เพราะเอานักลงทุนต่างประเทศลงมาลงทุนลงทุนได้ วันนี้ยังไม่ค่อยเป็นนัยยะเท่าไหร่
แต่ว่าเรื่องสำคัญที่สุดภาคที่สี่คือภาคส่วนเกษตร
ซึ่งเป็นภาคส่วนใหญ่มากที่เราจะต้องพยายามหาทางจัดการให้ได้
ก็เข้าใจตรงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอบจอบตเอง
ถ้ามีงบก็ต้องทำทันทีเรื่องของฝายคันดินฝายซอยซีเมน
นะครับการขุดคลองการลอกคลอง
มาในอดีตที่สำคัญมากกว่านั้น
ซึ่งท่านมี ทหารพัฒนาอยู่
เยอะมีรถมีอุปกรณ์อยู่พอสมควร

สามารถสั่งการได้โดยเร็ว
ซึ่ง ทั้งสองท่านก็รับปาก
แล้วก็ ว่าจะลงไปช่วยเรื่องของการดูแล
ป้องกันภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น